มาที่แรกกันเลยนะคะที่วัดกลางอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
เหล่าบรรดาจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจพร้อมด้วยพระสงฆ์และชาวบ้านนะคะ
ก็พากันมาร่วมแยกสิ่งของที่ได้รับบริจาคจากหน่วยงานห้างร้านต่าง
รวมถึงประชาชนทั่วไปบรรจุในถุงยางชีพ
เพื่อนำขึ้นรถออกเดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีแบบที่เห็นนี้นะคุณผู้ชม
งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าทุกคนนั้นมาด้วยใจจริง
ช่วยกันแพ็คข้าวของทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ชุด หนึ่งพัน ชุด
ใช่เยอะมากแล้วก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยของทั้งหมด
กำลังถูกนำไปช่วยเหลือพี่น้องที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วด้วยแต่อย่างไรก็ตาม
ถึงแม้ว่าของบางส่วนจะถูกนำไปช่วยเหลือผีน้องที่ประสบภัยแล้วนะนะ
ก็ยังคงมีทานน้ำใจนี้ที่ไหลเข้ามาเรื่อยไม่ขาดสายอย่างที่บอกว่ามีเพิ่มเติม
มากขึ้นเรื่อยนั่นเองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งที่ก็คือจังหวัดสุรินทร์ สุรินทร์
ทางสมาคม วี อาร์ กู้ชีพสุรินทร์เขาก็ร่วมมือกันจัดตั้งจุดรับบริจาคสิ่งของที่บริเวณร้านลูกเกษตรนะคะเป็น
เขาบอกว่าร้านนี้เป็นจุดศูนย์กลางเลยที่อยู่ที่อำเภอปราศาสตร์นะ
เขาบอกว่าตอนนี้เป็นวันที่ห้าแล้วสำหรับการเปิดศูนย์รับบริจาคแห่งนี้
ซึ่งก็พบว่าตลอดห้าวันที่ผ่านมามีทานน้ำใจจากประชาชนชาวไทยชาวสุรินเยอะแยะมากมาย
หลั่งไหลเดินทางมาบริจาคสิ่งของกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ
รวมแล้วของที่นำมาบริจาคเนี่ยถูกขนขึ้นรถกระบะจำนวนกว่าสิบสองคันด้วยกัน
เพื่อที่จะเดินทางไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ประสบภัยนะคะ
นอกจากนั้นทางสมาคมยังได้นำเรือพร้อมอาสากู้ภัยอีกกว่าหนึ่งร้อยชีวิตเลยนะคะ
เดินทางลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยนำเรือขึ้นรถไปเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยที่เราได้เห็นแบบนี้ก็คืออย่างน้อยนะ
ถึงแม้ว่าเราจะเจอกับปัญหาน้ำท่วม แต่ว่าเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันนะคะ
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวอุบลราชธานีรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในตอนนี้ด้วย
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเราสามคนเนี่ย เคยมีโอกาสได้ไปมาแล้ว
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราประทับใจทั้งในความน่ารักของพี่น้องชาวอุบลราชธานีรวมไปถึงสถานที่ต่างๆด้วย
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็อยากจะส่งกำลังใจไปให้นะ
ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปช่วยเหลือพี่น้องถึงในจังหวัดอุบลราชธานี
แต่แน่นอนว่าเราเป็นกำลังใจให้กับทุกคนแน่นอนซึ่งหลายหน่วยงานเนี่ยก็ให้ความช่วยเหลือ
รวมไปถึงไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่เข้าไปรายงานข่าวติดตามความเคลื่อนไหวสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นตอนนี้ด้วย
คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวข่าวสารนี้ได้ทางไทยรัฐทีวีทุกๆช่วงข่าวเลยนะคะ
จริงๆแล้วมีอีกหนึ่งช่องทางที่ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจอยากจะร่วมบริจาคก็คือพี่บินบรรลือฤทธิ์ก็เป็นสื่อกลางในการที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องชาวอุบลราชธานีที่ประสบอุทกภัย
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเบิกเงินมาล้านหนึ่ง

เพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทธกภัยที่จังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็ พูดประชาสัมพันธ์ไปด้วยว่าใครที่อยากจะร่วมทำบุญกับพี่บินบรรลือฤทธิ์เนี่ยก็ทำกันได้นะ
ถูกต้องแล้วก็คือเข้าไปติดตามในเฟซบุ๊คของพี่บินบรือฤทธิ์ได้นะคะ
เพราะว่าพี่บินเนี่ยเขาก็จะโพสต์เลขบัญชีธนาคารเอาไว้เผื่อใครสนใจจะสมทบทุนนะคะ
ก็สามารถร่วมสมทบทุนบริจาคช่วยเหลือพี่น้องชาวอุบลราชธานีกันได้เนาะ